คราวนี้นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับในเรื่องของแฟนๆฟุตบอลอังกฤษครับ
หลังเกมก็มีโอกาสที่ทีมข่าวกีฬาของไทยรัฐนะครับจะไปสัมภาษณ์มา
เขาก็บอกว่าโหเขาคิดว่าอังกฤษจะไปถึงแชมป์โลกเลยนะครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะเจอคู่แข่งสำคัญอย่างบราซิลนะครับก็อยากจะแย่งขับเคี่ยวในการที่จะลุย
แล้วก็ไปสู้ศึกในบอลโลกครั้งนี้ด้วยการที่จะหวังถึงการเป็นแชมป์โลกไปด้วยกันนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณทันทันวินิตมานนท์ครับ ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีว
เดินทางเกาะติดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ต่อเนื่อง โดยวันนี้ได้ไปที่สนามคาลิฟาสเตเดียม สังเวียนฟาดแข้งระหว่างอังกฤษปะทะอิหร่าน วิธีการเดินทางใช้การนั่งรถไฟฟ้า ระหว่างเดินทางบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคัก กองเชียร์อิหร่านและอังกฤษใช้บริการรถไฟฟ้ากันอย่างหนาแน่น ซึ่งกาตาร์สร้างรถไฟฟ้าเพื่อฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โดยเฉพาะ เจ้าภาพให้ใช้บริการฟรี เพียงแสดงข้อมูลในแอปพลิเคชันฮายาเท่านั้น เจคแฟนบอลทีมชาติอังกฤษเปิดเผยว่า
บอลโลกครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีของอังกฤษที่จะลุ้นแชมป์สมัยที่สอง
คิดว่ามีโอกาสประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ต้องวัดกับบราซิล
ที่ผ่านมาไปไม่ถึงฝันเป็นเพราะแผนการเล่น ครั้งนี้ถ้าเกรดเซาเกต
กุนซือของทีมวางแผนได้ดีกับทุกๆเกม เชื่อว่ามีโอกาสแน่นอน
เครื่องดื่มแอลกอฮอลซึ่งเป็นสิ่งคู่กันกับวงการฟุตบอลอังกฤษและหลายชาติทั่วโลก
แต่กลับถูกห้ามจำหน่ายรอบสนามในบอลโลกกาต้าครั้งนี้
ทำให้เกิดการวิจารณ์เป็นอย่างมาก แต่เจ๊กล่าวว่าไม่ใช่ปัญหา
ตนมาที่นี่เพื่อ enjoy กับฟุตบอล โดยเขาสามารถดื่มน้ำแทนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ I, oh, I think I think at least a fifty percent chance. Yeah, yeah, definitely. I think it's between England and Brazil, so maybe fifty percent each. Me personally, without beer, you know, it's not a, not a problem. Um, I'm just here for the football. I enjoy the sport. I don't need to, to drink to enjoy the game. But I think there are a lot of people back home in my country who feel like that beer is an essential part of the, the experience. I'm okay with that. I think.
Let's just uh, drink some water and enjoy the match. และสุดท้ายอังกฤษทำได้ตามเป้า เปิดหัวบอลโลกหนนี้อย่างสุดดุดัน
เก็บสามแต้มเหนืออิหร่านได้สำเร็จด้วยสกอร์ หกต่อ สอง
และทีมชาติอังกฤษของแกเรธ เซาธ์เกตจะคว้าแชมป์โลกเป็นสมัยที่ สอง ในประวัติศาสตร์ได้หรือไม่
ผลงานของพวกเขาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ
ทันทัศน์ วินิตมานนท์ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ครับ